ธรรมซึ่งก็มีบทบาทโดยตรงก็ลงไปช่วยบ้าง

นั่ง ยังไม่จบเรื่องตั้งเก้าปีแล้ว เห็นไหมพอรู้เรื่องมั้ง รู้เรื่อง เห็นว่าเขาจะยึดทรัพย์อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าทรัพย์นั้นถูกถ่ายโอนไป ขายแล้ว ก็นำนำเอ่อก็เขามีวิธีการอยู่แล้วล่ะเรื่อง
หนี้จะถูกยึดแล้วถ่ายโอนมันก็เกิดขึ้นกับ
มีกันทุกคนนั่นแหละแต่เขาก็มีวิธีซึ่งบางครั้งก็เอากลับมาได้ อาจารย์ครับทำไมเขาถึงให้คน
ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไปตามสืบทรัพย์เอาเองว่ากรณีของแพรวาเนี่ยเขามี ทรัพย์สินอยู่ ที่ไหนเพื่อที่จะไปเอา เพราะว่า

รัฐไม่ได้กำไรอะไรจากเรื่องนี้แม้แต่บาทเดียว

ไม่เหมือนคดีอาญาคุณอยากมีทนายรัฐจัดให้ฟรี
แพ่งเนี่ยไปยึดทรัพย์ไปบังคับคดีได้มา

รัฐแม้แต่บาทเดียวเลย อืม คือ เราตั้งข้อสังเกตว่าแบบอย่างเนี้ยคือคนที่เขาเสียหายก็ เป็นคนระดับแบบไม่ค่อยเป็นคนยากจนในการไปติดตามทรัพย์สินของคนเหล่านี้เขาจะไป เขาจะใช้ช่องทางไหนได้บ้างที่ ก็
อันนี้ง่ายไงกระทรวงยุติธรรมก็ถึงลงไปเราถึงมีกรมคุ้มครองสิทธิ์
ว่าแกลำบากเดือดร้อนช่วยให้ใครติดต่อแกให้แจ้งกับกรมคุ้มครองสิทธิ์
ซึ่งกรมคุ้มครองสิทธิ์เขาอ่านหนังสือพิมพ์เขารู้ละเขาลงไปเองก็ได้ละ
แล้วเขาก็จะไปให้คำแนะนำแล้วก็ดำเนินการให้
กรมคุ้มครองสิทธิ์เขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะช่วยอย่างนี้
แต่ไม่ใช่ไปนำยึดอะไรต่ออะไรนะตรงนี้ต้องให้เจ้าตัวเขานำ
แต่เมื่อทำไม่ได้ก็มอบอำนาจเข้าไป
อายุความสิบปี อาจารย์รู้ถึงขนาดขายพวงมาลัยเลยนะ ดอกอะไร
รู้เลย ดอกอะไรมีดอกอะไรบ้าง ดอกมะลิดอกจำปาแล้วก็ ดาวเรือง
ไอ้ดอกโพนี่ไม่ค่อยแน่ใจแล้วแต่ฤดูกาล